ตลอดเวลา ที่มีเวลาว่าง

ดูจากรูปเรารวมๆเขาก็โอเคนะ ไลฟ์ส
ปกติเลยในชีวิตประจำวันไม่ค่อยมีอะไร
ก็ไปเรียนไปกินไปเที่ยว

คิดว่าเขาเป็นพริตตี้
ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย
แล้วก็พ่ออาจจะป่วยอยู่อะไรสักอย่างเนี่ย

ผู้หญิงสมัยเนี้ยไม่ชอบไม่ชอบลงรูปแฟนหรอก
ยิ่งหน้าตาดีๆยิ่งชอบมีแฟน
เดี๋ยวไม่มีคนเข้ามาหรือไม่ก็อาจจะไม่มีกระแส
ก็มีไงเขาลงรูปกับแฟนอยู่นะ

คิดว่ามีแต่ไม่เปิดเผย
ความจริงคนเนี้ยท้องแล้วถูกบอกเลิก

ไม่เคยคิดเลยว่าแฟนที่รักกันมากๆจะเปลี่ยนไป

แม้แต่วันคลอดก็ต้องขับรถไปคลอดเอง
ตลอด สาม เดือนหลังคลอด

แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะเลี้ยงลูกด้วยตัวของเธอเอง
และทำงานหลายๆอย่างเพื่อลูก
พอฟังเงี้ย รู้สึกยังไง
ด่าเขาไปเยอะโอ้ขอโทษค่ะไม่รู้
นึกออกแล้ว คนนี้ไม่น่าหน้าคุ้นๆ

ในในโลกโซเชียลเขาทำตัวเองให้ไม่เศร้า
หรือว่าเขาผ่านมาได้แล้วหรือเปล่า
เขาคงคิดว่าเขาอยากจะสู้ด้วยตัวเองอะ
คงแบบไม่อยากให้เอาลูกมาเป็นมาเป็นเครื่องมือ

แฟนทิ้งเขาก็ยังแบบเก็บลูกเอาไว้อะ
อยู่ก็เศร้าแบบเศร้าออกมาเอง